อุกอาจมากนะครับจากเหตุการณ์นี้เดี๋ยวกำลังจะ พาไปดูความคืบ หน้าค่ะ อืม
ป๋าเกียรติเนี่ยเป็นฉายาของผู้ชายคนหนึ่งครับ
กลับมาจากเที่ยวผับขับรถกลับบ้าน
บนรถมีวัยรุ่นอายุสิบแปดนั่งมาด้วยแต่ว่าเขาหลับอยู่
ดุ้งตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงปืนดัง สามถึงสี่ นัด
ปรากฏว่าหันไปมองคนขับคือตัวป๋าเกียรติฮะ
โดนยิงกระสุนทะลุแก้มขวา ออกแก้มซ้ายโอ้โห
แล้วมีกระสุนฝังในอีกหลายจุดด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามปฐมพยาบาลช่วยชีวิตนายสมเกียรติ
อายุ สามสิบห้า ชาวบ้านและวัยรุ่นจะเรียกกันว่าป๋าเกียรติควรถบ

เป็นที่รู้จักของกลุ่มวัยรุ่นในพัทธลุงครับ
โดยเฉพาะวัยรุ่นในหลายตำบลเลย
ควนมะพร้าวพญาขันลำปำ

เห็นว่าปาเกียจคนที่โดนยิงเนี่ยจะใจปั้มมากเลย
แล้วก็จะเป็นคนกลางคอยเคลียร์ปัญหาความขัดแย้ง
ของวัยรุ่นในพื้นที่พัทธลุงด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนั่นแหละครับ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุคือถนนสายเอเชียฝั่งขาล่อง

ปาเกียจโดนยิงเนี่ยแก้มขวากระสุนทะลุออกแก้มซ้าย
ชายโครงขวากระสุนฝังใน
ข้อเท้าขวาตอนนั้นก็โดนยิงเหมือนกันนะฮะ

และรถคันนี้คือรถของปาเกียรติที่เขาขับมาแล้วโดนยิง
กระจกฝั่งคนขับไม่ต้องพูดถึงแทบไม่เห็นแล้วฮะ

บนรถคันนี้ที่นั่งมากับป่าเกียรติด้วย
นั่งมาข้างชื่อว่าในเต้
เป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปีครับนี่
เต้เนี่ยโชคดีนะที่ไม่โดนยิง

พบว่ากระจกแตกประตูฝั่งคนขับ
ประตูด้านหลังฝั่งคนขับมีรอยกระสุนถูกยิงจนพลุนฮะ
เจอหัวกระสุนเก้ามม
หัวตกอยู่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ค่ะ
เต้คนที่เขารอดจากการโดนยิงเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ

เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวผับกันมา
ขากลับผมหลับมาบนรถ

สะดุ้งตื่นอีกทีอุ้ยได้ยินเสียงปืนอะ
หันไปเห็นปาเกียจโดนยิงครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงด้วยนะ
เพราะตอนที่ไปเที่ยวผับไม่ได้ทะเลาะกับใคร

แต่มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นก่อนกลับ

กำลังจะกลับแล้วไปเจอผู้ชายแปลกหน้า
ไม่รู้จักกันด้วยนะผู้ชายคนนั้นรูปร่างผอมสูง
สูงประมาณ๑แปดสิบห้าเซนสูงมากนะ
เสื้อยืดสีขาวใส่กางเกงยีนเดินมาถาม

วัยรุ่นคนนี้เขาเล่าให้ฟังอ้างแบบนี้นะครับ
แต่ว่าตัวปาเกียจเองไม่ได้ต่อล้อต่อเถียงครับ

สักพักหนึ่งมีคนขับตามมาประกบ

จริงแล้วก็มีคนที่เขาหมั่นไส้ค่อนข้างเยอะ

คือเบื้องต้นในเต้ให้การได้ประมาณนี้เพราะยังช็อกและตกใจอยู่ไง
ส่วนตัวของนายสมเกียจหรือว่าปาเกียรติเนี่ยยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการน่าเป็นห่วงนะฮะรอให้อาการดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำด้วยหรือไม่ก็ต้องไปสอบที่โรงพยาบาลเพิ่มเติม
หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ
อุกอาจมากจริง ๆ นะเนี่ยนี่หลักฐานนะครับ